เมื่อสักครู่เห็นไหมว่าพี่เอเนี่ยหุ่นดีขึ้น

นี่ก็ออกกำลังกายหนักมากเหมือนกันค่ะ

อายุสี่สิบแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

ทั้งรูปร่างทั้งผิวพันธ์ยังคงสตรอง

ว่างไปไม่ได้เอ๊ะอะเข้ายิมตลอด

เขาก็คัดสรรมาอย่างดีเลยคุณผู้ชม

คือเวลาเราออกกำลังกายถ้าออกคนเดียวมันไม่สนุก

ชวนหนุ่มหน้าใสเจมส์จีรายุ
คนนี้เนี่ยก็ขยันวิ่งซะเหลือเกิน
ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าการออกกำลังกายเนี่ย

จนทำให้หนุ่มคนนี้เขาเพี้ยนไปหรือเปล่า
อาการป่วนก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แล้วดูพี่แอนนะเหนื่อยจนหน้าแดงไปหมดแล้วยังมาโดนแกล้งอีก แหมกวนๆแบบนี้น่าจะจับละครให้เล่นด้วยกันอีกสักเรื่องหนึ่งเนาะคู่นี้เขาก็เป็นคู่จิ้นต่างวัยอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะ โอ้โห ค่ะ
ทางฝากฝั่งคู่สาวสวย

ก็มาร่วมแจมกับพี่แอนด้วยเหมือนกัน

พี่แอนเสื้อขาวเป็นไงหุ่นโอ้โห
ทีมกันไปวิ่งในยิมแบบนี้

สวยสวยสวยเต็มไปหมด
คือเวลาเราวิ่งเนี่ย เป็นกล้ามเนื้อแต่เราวิ่งแล้วกระเพื่อม โอ้โหคุณ ก็พูดเรื่องจริงแล้ว เราวิ่งคือเราไม่สามารถที่จะเก็บหน้าได้นิ่งขนาดนี้อะแต่เขาแบบวิ่งแล้วยัง keep ความสวยได้อะ คือของเราก็ลิ้นห้อยกันไป ไม่เหนื่อยเลยอะ
แล้วอะคุณผู้ชมแล้วมาดูความ hardcore ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้พี่แอนเขา
ครึ่งของเราก็รินหอยไปแล้ว
ย้อนมาดูคลิปนี้จะมีร้อนหนาวหรือเปล่า

เพราะหนุ่มหมากเนี่ยเขาออกตัวชัดเจนอยู่แล้วว่า

นะคะ กลัวเมีย

เราเอาบ้างไหมมาต่อยมวยกันบ้างไหม

เดินให้ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชวนใครเขาต่อย เดิน